ใครอยากเห็งอยากปังขยับมาฟังทางนี้เลย
วันนี้หมอไก่พพาธินีจะพาคุณผู้ชมไปขอโชคกับหลวงพ่อปลดหนี้
ขึ้นชื่อว่าศักดิ์สิทธิ์ขนาดนี้อยู่ที่วัดไหนอย่างไรทั้งหมดนี้
ติดตามกับช่วงพิกัดเฮ่ง
สวัสดีค่ะ พิกัดเฮงวันนี้หมอไก่อยู่ที่จังหวัดฉะเชิงเทราค่ะ
คุณผู้ชมคะมีวัดอยู่วัดหนึ่งค่ะที่คนนิยมมาขอโชคขอลาภกันเป็นจำนวนมากค่ะ
และที่สำคัญนะคะขอแล้วสมหวังด้วยค่ะ
และในวันนี้นะคะหมอไก่จะพาทุกท่านค่ะมาไหว้ขอโชคกันที่นี่ค่ะ

ที่นี่คือวัดพระธาตุวายโยนะคะ

อยู่ในอำเภอสนามชัยเขตจังหวัดฉะเชิงเทราค่ะ
เดิมนะคะที่นี่เป็นเพียงสำนักสงฆ์ค่ะ
แล้วภายหลังชาวบ้านได้มีการช่วยกันสร้างเป็นวัดขึ้นในปี สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด ค่ะ
ในสมัยก่อนวัดแห่งนี้นะคะมีความเกี่ยวข้องกับเมืองวายโยนครค่ะ
ซึ่งมีเท้าแสนคำฟ้านะคะเป็นเจ้าเมืองค่ะ
ซึ่งนำพาความเจริญรุ่งเรืองมาสู่ดินแดนแห่งนี้นะคะ
แต่ภายหลังค่ะมีภัยพิบัติและภัยธรรมชาติมาเยือน
ก็เลยทำให้ดินแดนแห่งนี้สูญหายไปค่ะ
และพระธาตุวายโยแห่งนี้นะคะก็ยืนยันถึงความเจริญรุ่งเรืองของเมืองนี้ในอดีตค่ะ

หมอไก่จะพาไปสักการะสถานที่ศักดิ์สิทธิ์อีกแห่งหนึ่งค่ะ

พระพุทธรูปองค์นี้มีความศักดิ์สิทธิ์มากเลยนะคะ
แต่เดิมค่ะพระองค์นี้ไม่มีชื่อนะคะ
เป็นเพียงพระพุทธรูปที่อยู่ใต้ต้นโพค่ะ

ได้มีการมาสักการะหลวงพ่ออย่างต่อเนื่องนะคะ
จนท่านเจ้าอาวาสมีความสงสัยค่ะว่า
เอ๊ะทำไมถึงต้องมีการเจาะจงมาไหว้หลวงพ่อองค์นี้นะคะ
ได้ความจากชาวบ้านคนนั้นค่ะว่า
ชาวบ้านคนนั้นนะคะเคยมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของการเงินและหนี้สินค่ะ
แต่หลังจากได้มาสักการะมาขอพรหลวงพ่อองค์นี้นะคะ
ทำให้การเงินดีขึ้นหนี้สินก็ขี้คายไปในทิศทางที่ดีขึ้นค่ะ
เคล็ดลับการขอพรกับหลวงพ่อปลดหนี้นะคะ
ถ้าใครที่จะมาขอพรเกี่ยวกับเรื่องของเงินทอง
การค้าการขายหรือว่าในเรื่องของการงาน

ส่วนถ้าใครที่จะมาขอพรเกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพร่างกายนะคะ

แต่ว่าถ้าใครนะคะที่ชีวิตมีอุปสรรคมีปัญหา

ให้มาไหว้หลวงพ่อปลดหนี้ในช่วงพระอาทิตย์ตกดินค่ะ
มาครั้งแรกเลยค่ะศรัทธามากค่ะ
ครั้งแรกค่ะมาขอโชคลาภเงินทองการงานอะไรอย่างนี้ค่ะ

หมอไก่สังเกตเห็นนะคะว่าชาวบ้านแถวนี้ค่ะ
หมอไก่สังเกตเห็นนะคะว่าชาวบ้านแถวนี้

ปุ๊บเนี่ยแล้วก็มาหาดอกเข็มนะคะ

ถ้าสมมติว่ามีการหาดอกเข็มนะคะ

จะเป็นสิริมงคลแก่ชีวิตของพวกเขาค่ะ

คะ อ่า
เจอแล้วค่ะนี่คือดอกเข็มห้ากลีบนะคะ

และก็ยังมีอีกสถานที่ศักดิ์สิทธิ์อีกที่หนึ่งนะคะ
มาที่นี่ต้องไปสักการะบูชานะคะ

มีนามว่าพญาชมพูนาคาราชค่ะ
ส่วนใหญ่คนจะมาขอพรเกี่ยวกับเรื่องของเงินทอง
ค่ะ หนูกำลังขายดีๆ ใช่ไหม

เดี๋ยวหนูจะมาลำถวายนะหนูที่นี่เขาก็ไม่ตก

ทีนี้สิ่งที่เราพอจะพึ่งได้ก็น่าจะเป็น
สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เรานับถืออะไรอย่างนี้ค่ะ
ทั้งหมดนี้คือเรื่องราวของวัดพระธาตุวายโยในวันนี้ค่ะ
สัปดาห์หน้าหมอไก่จะพาไปเฮงต่อที่ไหน

เอาล่ะคำตอบทั้งหมดอยู่ในนี้แล้วนะคะ

คนนิยมมาขอพรเรื่องการเงินกับหลวงพ่อปลดหนี้ช่วงเวลาไหน
และอีกคำตอบที่ต้องตอบก็คือ
คุณชอบช่วงพิกัดเห็งเพราะอะไร
และผู้โชคดีหนึ่งท่านจะได้รับองค์หลวงพ่อปลดหนี้
วัดห้วยน้ำซับจังหวัดฉะเชิงเซาองค์นี้ไปเลย